พายุฤดูร้อนเมื่อวานนี้พัดถล่มหลายพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางแล้วก็อีสานนะคะ
ปรากฏว่าอิทธิพลของแรงลมเนี่ย
ส่งผลกระทบโดยตรงบ้านเรือนของประชาชนเสียหาย
เสาไฟฟ้าหักโค้น
แล้วผลทางอ้อมที่ตามมาคือไฟฟ้าดับ
คุณดูสิขับรถแบบนี้แทบจะไม่เห็นเส้นทางเลยนะคะ
ทัศนวิสัยในการมองเห็นค่อนข้างย่ำแย่ค่ะ
จุดแรกที่พาไปดูเลยพายุฤดูร้อนถล่มแบบนี้
ก็คือในพื้นที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี

แน่นอนว่าสร้างความเสียหายไม่น้อย

มีเสาไฟฟ้าแรงสูงริมถนนสายบ้านหมี่โคกสำโรง
หักโค้นกว่าสิบต้น
กว่าสิบต้นค่ะไฟฟ้าก็ช็อตหม้อแปลงก็ระเบิด

ก็เลยส่งผลให้กระแสไฟฟ้าดับ

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ต้องเร่งเข้าแก้ไขสถานการณ์
เพื่อเร่งจ่ายไฟให้กับชาวบ้านในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
เพราะกลัวว่าชาวบ้านจะได้รับความเดือดร้อน
เนื่องจากว่าไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
ทีนี้หลังจากที่ฝนซาลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบเพิ่มเติม
พบว่ามีบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่แปดแล้วก็หมู่สิบเอ็ด

เสียหายรวมแล้ว สิบห้า หลังคาเรือนด้วยกันนะคะ
แต่เอาล่ะบ้านยังซ่อมได้
เคราะห์ดีตรงไหนรู้ไหม ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ยังไงคะ

จุดนี้ได้รับความเสียหายเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนประชาชนต้นไม้ที่มันหักโค้นลงมากีดขวางถนน
และเสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะ
หักโค้นสิบต้นไฟก็ดับตามมาสิคะ
แต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเร่งแก้ไขเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ตามปกติแล้วนะคะ
นอกจากนี้พื้นที่ตำบลธรรมมูลยังเกิดเหตุเสาไฟฟ้าแรงสูง
โค้นมาทับโรงรถแล้วก็บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย
โดยรถกระบะสองคันซึ่งจอดอยู่ในโรงรถได้รับความเสียหาย
แต่ทีนี้ค่ะในเหตุการณ์นี้มันมีเหตุการณ์ที่บุดหวิดจวนเจียน
ก็คือเจ้าของรถค่ะเขาขับรถมานะรถกระบะเนี่ยนะคะ
เข้ามาจอดในโรงรถช่วงที่มีพายุพัดเข้ามาพอดี
โรงรถเขาพังถล่มลงมาในช่วงที่เขานั่งอยู่ในรถน่ะ
คลานหนีตายออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
มหาสารคามนี่เห็นบอกว่าทั้งลมทั้งฝนทั้งลูกเห็บแบบนี้

นี่ค่ะพัดถล่มแบบนี้นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ส่งผลให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างนะคะ
โดยเฉพาะต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค้นทับรถยนต์สามคัน
แล้วหลายจุดค่ะนี่แบบนี้นะคะความเสียหายที่เกิดขึ้น
รถเองที่จอดอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยก็ได้รับความเสียหาย

ต้นไม้ขนาดใหญ่แบบนี้แสดงว่าคือแรงลมเนี่ยมันต้องแรงมากอะ
แล้วถนนหลายพื้นที่นะคะ
ทั้งสายหลักแล้วก็สายรองน้ำท่วมขังด้วย
กว่าครึ่งเมตรนี่นี่ดูนะคะ
หลังคาที่จอดรถด้านนอกของห้างสรรพสินค้าชื่อดังของจังหวัด
ความกว้างสักประมาณหกเมตรยาวสักสามสิบเมตร
ถูกลมค่ะพังมาทั้งแถบแบบนี้
แล้วก็ยังมีหลังคาบางส่วนปลิวกระจัดกระจาย
ส่วนตลาดการเกษตรที่บริเวณสี่แยกแก่งเลิงจาน
ก็ได้รับความเสียหายไม่น้อยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะคะ
นี่ค่ะ หลังคาที่จอดรถพังลงมาทับรถเสียหายแบบนี้ไปห้าคันด้วยกัน
ล่าสุดเจ้าหน้าที่เร่งไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็เคลียร์พื้นที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานกันอย่างหนักแข่งกับเวลาแบบนี้
เพราะว่าก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่นะเรื่องของการจราจรต่าง
ทีนี้ปิดท้ายที่จังหวัดชายภูมิก็พายุฤดูร้อนเช่นเดียวกัน
โอ้โหนี่นี่ชาว บ้านก็ถ่ายคลิปไว้ ได้ อุ้ย นี่แรงอะ
เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะพัดถล่มหลายพื้นที่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้
แต่ที่หนักสุดๆเนี่ยคือตรงจุดนี้แหละค่ะตลาดสดเทศบาลอำเภอเกษตรสมบูรณ์
แม่ค้าพ่อค้าถ่ายคลิปวีดีโอไว้ได้นะคะ
ฝนตกหนักลมกระโชกแรงลูกเห็บก็ตก
นอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนประชาชนหลายสิบหลังคาเรือนรวมถึงรถยนต์ที่จอดไว้ในโรง
รถก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนที่อำเภอเมืองมีเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะ
ริมถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งชัยภูมิสี่คิ้ว
หักโค้นลงมากว่าห้าต้นส่งผลให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง
ตายแล้วเนี่ยค่ะโรงรถเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
หลายที่โรงรถลักษณะที่อยู่ในพื้นที่กว้างเนี่ย
ตอนนี้อย่าเอารถไปจอดก่อนนะใช่มันพังง่าย
แล้วก็เวลาลมมาแรงเนี่ยป้ายโฆษณาอย่าไปอยู่ใกล้
นะใต้ต้นไม้ด้วยใช่ค่ะ